แม้ว่าช่วงหลังเราอาจจะติดตามข่าวสารของเขาน้อยไปหน่อย
แต่ว่าล่าสุดครับต้องยินดีกับเขาด้วยนะครับ

แล้วก็จะทำศึกสำคัญนะครับในการชกมวย
ในฐานะตัวแทนของทหารไทยครับ

แล้วก็เป็นโปรโมเตอร์อยู่แล้วนะครับในศึกออลสตาร์ไฟท์
เมื่อวานครับภาพที่เห็นภาพนี้ครับก็มีหลายคนเข้าไปแสดงความยินดี
เมื่อพลเอกอภิรัตคงสมพงศ์ครับ
ผู้บัญชาการฐานบกประดับยศให้กับสิบโทสมบัติบัญชาเมฆนะครับ

นายทหารชั้นประทวนที่ได้รับการเลื่อนฐานะเป็นนายทหารสัญญาบัตร
เป็นร้อยตรีสมบัติบัญชาเมฆแล้วนะครับ
ก็มีการแถลงข่าวเพิ่มเติมด้วยครับ
ในการแข่งขันมวยไทยระหว่างทหารของไทยเราด้วยนะครับ
ฐานบกจะพบกับนักมวยทหารต่างชาติ
เพื่อสารสัมพันธ์อันดีกับกองทัพนานาชาติ
รวมถึงอนุรักษ์แล้วก็เผยแพร่ศิลปะการต่อสู้ของชาติ
คู่เอกครับบัวขาวจะพบกับทางอาเต็มปาชโปรินนะครับ

แข่งขันในวันเสาร์ที่เก้ามีนาคมนี้
ที่กองพลทหารม้าที่สองรักษาพระองค์สนามเป้าครับ
ส่วนศึกสังเวียนเดือดวันแชมเป็นชิปสนามที่สามครับในปีนี้
แถลงข่าวจะเป็นทางการนะครับก่อนจะดวนเดือดกันในวันเสาร์ที่จะถึงนี้ครับ
ซึ่งนาย หัวเฟิงเตครับประธานกลุ่มวันแชมเป็นชิพ
ก็นำนักมวยแล้วก็นักสู้ชาวไทยทั้งหมดที่จะแข่งขันขึ้น
วนกันเลยครับยืนมองหน้ากันแล้วก็ตอบคำถามกับสื่อมวลชน

กล้องนี้จับมาที่หางซื้อเห่านะครับ
ซึ่งเป็นคู่เอกนำรายการเจอกับน้องโอนักมวยของเรา
น้องโอเนี่ยอายุสามสิบสองนะครับยังไม่ได้เยอะมากแต่ว่าหยุดมวยพอสมควรเหมือนกัน
และเป็นครูมวยที่สิงคโปร์มีโอกาสได้กลับมาชกมวย
ในศึกครั้งนี้ก็มั่นใจนะครับว่าจะเป็นผู้ชนะเหนือนักสู้ซุปเปอร์สตาร์ชาวจีน
เฉพาะน้องโอได้บอกว่าฝึกซ้อมที่สิงคโปร์กว่าสามเดือนหวังจะคว้าแชมป์ไฟล์นี้ให้ได้
ครูตองชะนนพัฒน์วิรัชชัยจะไป เจอกับใครเนี่ยต้องติดตามนะครับ
เพราะว่าเห็นเขาบอกว่าเป็นนักสู้จากมองโกเลียที่รูปร่างสูงใหญ่ครับ
ตอนนี้ไปเก็บตัวที่ภูเก็ตนะครับนักสู้ในรุ่น เจ็ดสิบเจ็ดจุดหนึ่ง กิโลกรัม
จะพบกับทางอามาซาน่าโซกูคูนะครับแล้วก็ริกาอิชิเกะลูกครึ่งไทยญี่ปุ่นนะครับ
แฟนสาวของครูเตาจะพบกับทางดูสเรโพจากกัมพูชาในรุ่นอะตอมเวท ห้าสิบสองจุดสอง กิโลกรัม
นักมวยไทยอีกสามคนนะครับที่จะขึ้นชกก็มีทางซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้า
เจอกับทาง ลาวเชตรานะครับจากทางกัมพูชาฉบวกทองไฟเตอร์มวยไทย
เจอกับชาลีปีเตอร์จากอังกฤษแล้วก็โจนัทธวุฒินะครับ
เจอกับซามิซาน่าจากฝรั่งเศสโดยห้าโมงเย็นวันนี้
คุณเอกชุมพรนะครับผู้สื่อข่าวของเราจะพาคุณผู้ชมไปก่อติดความพร้อมของนักชกไทยทั้งหมด
ถึงที่พักห้ามพลาดนะครับทางเพจ เฟซบุ๊ก ไทยรัฐเชียร์ไทยแลนด์ครับ
ถ้าใครไม่มีบัตรนะครับก็ไปหาซื้อกันได้
หรือจะติดตามทางหน้าจอไทยรัฐนะครับในวันเสาร์สามทุ่มครึ่งเป็นต้นไปยิงสดเลยนะครับ